ออกมา ที่สองแขนของเราอะเป็น

แหกเข้าไปแล้วชนตุ้มผมแบบ

ผีเหรอ คือเห็นแบบ เป็นคนแบบผูกคอตายเต็มหมดเลยอะโรงพักร้างอะไรเงี้ย
ล่าสุดตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกากับอีกประมาณ ห้า นาทีครับ

ถ้าถามว่าเรื่องผีส่วนใหญ่มาได้ยังไงคะ
เรื่องผีส่วนใหญ่มาจากนักเล่าเรื่องที่เขาโทรศัพท์มาฝากเรื่อง
เรื่องที่เล่าเนี่ยเขาเฟคไหมพี่เขาแต่งเรื่องไหม
มีคนถามเยอะต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
การฟังเรื่องผีอะครับถ้าเราไปโฟกัสว่าอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงอะ

เรื่องผีมันคือเรื่องเหนือจินตนาการ
ฟังเอาบันเทิงไว้ก่อนฟังเอาเปรียบประหนึ่งว่าคุณกำลังซื้อตั๋วเข้าไปดูหนังผี
แล้วคุณต้องการอะไรคือคุณต้องการให้ผีมาหลอกคุณแบบไหน
คุณต้องการดูผีแบบไหนแค่นั้นพอเรื่องจบแล้วก็จบ
แล้วเราถ้าสมมติแบบในฐานะที่พี่ก็ฟังเรื่องผีมาเยอะนักล่าผีด้วย ครับ
ขั้นตอนในการหาเรื่องผีที่ใช่หนึ่งเรื่องแล้วเอามาเล่า
เล่าแล้วคนฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหขนลุกอะไรอย่างนี้พ่อแนะนำไหมคะ?
รายการเล่าเรื่องผีทั้งหมดนะครับคอนเทนต์อยู่ที่คนโทรมาฝากเรื่อง
เราคือคนกลางอยู่ระหว่างคนฟังและคนโทรมาเล่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการคัดเลือกจากคนที่ฝากเรื่องมาให้เขาพิมพ์เรื่องย่อมาก่อน
ว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นประมาณนี้นะพร้อมเบอร์โทรศัพท์
หลังจากนั้นจะมีทีมงานของเราโทรกลับไปเพื่อคุยกับเขา
และให้เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทีมงานฟังก่อน

แล้วก็เรื่องราวต่างว่ามันโอเคไหม
ถ้าอันไหนไม่ได้ก็จะต้องมีการปรับ
เช่นชื่อสถานที่บอกไม่ได้นะ
หรือบุคคลอื่นๆบุคคลที่สามห้ามพาดพิง
ถ้า เรื่องนี้มันจบลงได้ก็สามารถมาเล่าในรายการได้เลย
บางคนเรื่องสตอรี่ดีมากแต่ว่ารักษาการเล่าเขาอาจจะเหนื่อย

กว่าจะได้มาเล่าบางคนสี่รอบนะ

ส่งมาสิบเรื่องได้ดีอยู่กี่เรื่องครับ

ทีมงานก็จะมีวันที่เขามีการสกรีนเรื่อง

หรือบางทีโชคดีหน่อยได้สักห้าเรื่องก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
เรื่องผีที่คนมาเล่าแล้วเป็นกระแสที่สุด

กระแสแรกมันเป็นเรื่องผีเรื่องแรกที่

กลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว

มีคนโทรมาเล่าแล้วปรากฏว่า
เรื่องนี้มันถูกเอาไปแชร์ต่อกันเยอะมาก

ดังมากอยู่ช่วงหนึ่งค่ายลูกเสือ แม้กระทั่งรายการหลายๆรายการก็ไปตามหาความจริงกันว่าเฮ้ย เออคุ้นนะ
ค่ายแห่งเนี้ยมันมีจริงหรือเปล่าความน่ากลัวมันคือสถานที่คำว่าค่ายลูกเสือที่ผีขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็เดินมาให้เห็น นั่นคือความน่ากลัวเพราะสถานที่ที่เขาไปถ่ายทำกันหรือว่าเขาไปตามรอยกันอะ
มันมีบ่อน้ำจริง เขาก็เลยคิดว่าอ๋อตรงนี้แหละที่มีคนพูดถึงกัน อ๋อเหรอ
นั่นคือประวัติศาสตร์แรกของเรื่องผีที่มียอดวิวเยอะที่สุด เรื่องผีแบบไหนที่คนฟังแล้วแบบ ชอบที่สุดอะพี่
หลอนๆหรือแบบว่าแปลกๆเรื่องไหนคนแบบชอบสไตล์ไหนอะพี่ สไตล์ผีในป่า
คนชอบฟังผีในป่าเพราะในป่ามันเหนือจินตนาการผีในป่าหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความเล่นลับในป่า
เช่นเข้าไปไปอยู่ในป่าลึกนะคำว่าป่าลึกในที่นี้ไปนั่งห้างแล้วก็ไปเจอผีต่างๆ เช่น นั่งห้างคือแบบว่าส่องสัตว์
ใช่ครับ ผีป่าบางทีไปเจอสมิงบางทีไปเจอคนรู้จักมา ค่ะ อ่า
แล้วก็ไปเจอผีที่มันเป็นผีแปลกผีที่เราไม่ค่อยคุ้น เออ
แบบที่มันดูเป็นอสุรกายที่มันอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
คนจะชอบเป็นพิเศษ เพราะ ชีวิตคนปกติทั่วไปอะ อ๋อเห รอ
เขาจะไม่ค่อยไปสัมผัสในป่าอยู่แล้ว
พอได้ยินเรื่องในป่าเขาจะรู้สึกอินรู้สึกชอบ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่มันก็แบบเกี่ยวกับป่าป่า
ต้นไม้ ธี่หยดคืออันนี้คือกลายเป็นเป็นภาพยนตร์ไปเลยอะ ครับ
เป็นหนังไปเลยอะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มี ยอดวิว เร็วมาก ค่ะ
แป๊บเดียวตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเก้าล้านวิวแล้วจากกระแสที่เขามีมาอยู่แล้ว
หยดเนี่ยถูกเอาไปเขียนเป็นลงในเว็บไซต์พันทิพย์มาก่อนแล้ว ค่ะ
เมื่อปีห้าแปดหลังจากนั้นเขาก็มีนวนิยายต่างๆออกมาจนกระทั่งเขาอะถูกเอาไปทาบทามไปสร้างเป็นหนัง ค่ะ
พอหลังจากที่สร้างเป็นหนังเสร็จปุ๊บเขาก็หาสักที่หนึ่งที่จะอยากจะกระพือเรื่องนี้โดยการทำสื่อโฆษณาออกไปว่าเฮ้ยมันกำลังจะมีหนังเรื่อง

ที่หยด ที่หยดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีที่เขามาแฝง อืม
ในตัวนะครับคำว่าที่หยดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นภาษามอนโบราณ
นะครับมันมาจากคำว่าเตียหยดถ้าแปลเป็นไทยก็หมายถึงว่าเป็นคำสะกดเหมือนกับโอม
เวลาผีจะเข้ามาสิงคนเข้ามาแฝงคนเขาจะต้องท่องคาถานี้ก่อนเพื่อสะกดคนคนนั้น
เขาอาจจะพูดว่าเตียหยด แต่คนที่ฟังเขาไม่รู้จักคำว่าเตียหยดเตียหยด ค่ะ
ค่ะ แต่เขาได้ยินไกลๆอ๋อคำว่าที่หยด ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าให้ลูกหลานฟังว่าเนี่ยแม่เคยได้ยินแบบนี้ อ่านะ คือคำ ว่าคำว่าที่หยด ที่หยดอ๋อ อ๋อ ค่ะ ก็ อ่าไหนๆพี่แจ็ค The Ghost ก็เล่าแบบว่าโอ้โหประสบการณ์ขนลุกขนพองเยอะมากวันนี้อยากเห็นการทำงานจริงๆนะคะของพี่แจ็คเดอะฮะ
วันนี้นะคะเราก็มีผู้เล่าจากทางบ้านนะคะที่จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเจอสิ่งลี้ลับแล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าน้องอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญน้องรถโฟล์คค่ะ สวัสดีครับรถโฟล์ อ่า สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ผมนี้เราเคยคุยกันมาก่อนหรือเปล่าครับ ยังค่ะพี่แจ๊คยังไม่เคยเลย ยังไงคะ

ก่อนอื่นต้องบอกว่าขออนุญาตเล่านะคะ
เพราะว่าเรากลัวว่าการที่จะเล่าออกไปเนี่ย
เจ้าของเรื่องเขาจะชอบไหมก็คือ

แต่ก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะขออนุญาตเล่านะ อืม
คือย้อนไปว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยนะคะ
ทีนี้การจะไปเรียนมหาลัยเราไปต่างจากต่างจังหวัดไปเนี่ย
ก็ต้องไปเช่าหอพักห้องพัก

แต่เพราะเอิญคุณพ่อของเราน่ะมีญาติที่มีห้องพักอยู่ที่นั่น

พักแห่งนี้เป็นห้องพักที่คุณป้าเขาซื้อทิ้งไว้
เราไปถึงเนี่ยสิ่งแรกที่เราตกใจก็คือ
เป็นห้องพักที่สร้างคล่อมถนนอีกทีหนึ่ง

ใต้คอนโด อ่าทีนี้เราก็ต้องเราต้องขึ้นไปไปดูห้อง เออ

เราเลี่ยงไม่ได้เพราะพ่อสั่งเรามาแล้ว แต่ตอนตอนนั้นนะคะตัวโฟกเองเนี่ยก็มีความรู้เรื่องตัวเลขบ้างแล้วเรา ค่ะ

เราไปเห็นห้องเราเนี่ยมันเจ็ดทับหนึ่ง

ทำไมถึงกลัวหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดเจ็ดอะไร
คือเราเคยอ่านเราชอบอ่านบทความนั่นนี่นู่นนะคะ
เราก็จะเห็นว่าเลขเจ็ดมันเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความตาย

เราก็จะเห็นในห้องนั้นมีโต๊ะเตียง
ตู้เครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้อะไรเงี้ยก็

แต่เราก็ไม่ได้อะไรเราก็เข้าไปนอนห้องเรา

แล้วก็ห้องข้างๆก็เปิดประตูออกมา

ผู้หญิงกับผู้ชายส่งยิ้มให้เรา

ยินดีต้อนรับนะ อยู่ให้ได้แล้วกัน

จินตนาการนั่นนี่นู่นเราก็ไม่ได้อะไร

ครั้งแรกเสียงมาจากห้องข้างๆก็คือห้องที่ไม่มีคนอยู่อะค่ะ

เก้าอี้ที่วางตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะค่ะ

ระหว่างที่เราเปิดประตูแล้วออกจากห้องเรา

ในในในในในในที่ของมันอะ อืม

ข้าง ทีนี้มีข้างบนอีก

เราจะเป็นบันไดหนีไฟเราสามารถเดินขึ้นไป
เราก็เลยเดินขึ้นไปดูปรากฏว่าทั้งเวิ้งนั้นน่ะมันไม่มีคนอยู่ เลย โซนเราที่ เป็นชั้น บน มันไม่มี คนอยู่ แล้วเสียงมันมาจากไหน ไอโซนเราอะเหรอ เฮ้ยอ่า อ้าวแล้ว เราอยู่คน เดียว
แต่หลังจากนั้นมันมาเรื่อยมาจากข้างข้างห้องข้างและห้องข้างบน
สลับกันแล้วหลังจากนั้นเราเริ่มโดนผีอำ
ที่คนเขาชอบเรียกว่าผีอำเวลานอนเราจะขยับตัวไม่ได้เลยไหม
นี่มันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
เราเริ่มไม่ได้พักผ่อนแล้วเพราะว่าเรากลัว
หลักๆคือเรากลัวแต่เราก็ไปบอกพ่อพ่อไม่เชื่อเลย
เราเลยไปบอกย่าย่าก็บอกว่าเอาเลขที่ห้องมาให้หน่อย
เอาสถานที่เอาที่อยู่มาจะไปให้พระดูให้ทรงดู
ย่ากลางเลขที่ห้องให้พระดูที่อยู่
พระบอกห้องนี้มันผีอยู่นี่
หมายว่าห้องเรา ใช่แล้วใครไปอยู่ แล้วย่าก็บอกว่าหลาน อ๋อ
เขาบอกให้เอามันออกมา เพราะผีเขาจะอยู่ อ่า
จะไปอยู่ของเขาได้ยังไงแล้วเราก็ไปบอกพ่อ
ย่าก็คุยกับพ่อพ่อก็ยังไม่ฟังย่าบอกว่า
มันไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองนั่นนี่นู่น

ทุกอย่างยังได้ยินเหมือนเดิมแล้วยังเกิดเหตุการณ์ขึ้นเหมือนเดิม
เป็นอย่างนี้ซ้ำวนเวียนไปวนเวียนมา

เสียงมันมาจากข้างนอกบางทีมันมาจากข้างนอก

ก็ต้องพูดกันว่าเฮ้ยขออ่านหนังสือเถอะ
อย่ากวนกันเลยได้ไหมเสียงหายไปเลย ครับ

ก็เนี่ยสลับกันวนเวียนมาไม่ได้พักผ่อนเลย

แล้วระหว่างที่เรานั่งในห้องเราจะรู้สึกตลอดเวลาว่า
มันมีคนจับจ้องมองเราตลอด

แต่ว่าเคยมาถามเพื่อนๆที่ไม่มาห้อง เราอีกอะ อืม
เขาบอกว่าเขาทั้งโดนผีอำ

ตอนที่รถโฟล์คเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อฟังอะ

ตอนนั้นรถโฟล์คไปเรียนพี่สาว ก็อยู่ห้องคนเดียว อ่า อ่า
พี่สาวมาห้องได้แค่สามชั่วโมงพี่สาวกลับเลย

ปรากฏว่าแฟนอะไม่ได้ยินเสียงพี่สาวเลย

พ่อก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก

คนเดียวแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้สองปีเต็ม
จนที่มันมาถึงจุดที่มันต้องสิ้นสุดก็คือว่า
ก่อนหน้านั้นนะคะฝันติดต่อกันเลยห้าวัน
เป็นเรื่องเดียวกันทั้งห้าวัน

เราจะเห็นเหตุการณ์นั้นตลอดห้าวัน
จะฝันว่าจะมีคนสี่ห้าคนอะ
พาเราไปที่ทุ่งย่าไปแบบเป็นแบบลานกว้างเป็นทุ่งย่าแห่งหนึ่ง
ในสี่ห้าคนนั้นนะสองคนคือคนที่เราเคยฝันเห็นวันแรก
ที่เรามาคือผู้ชายกับผู้หญิง
คู่นั้นซึ่งเราจำได้
เขาไม่ได้เดินไปกับเราเขาจะยืนหยุดอยู่ตรงกลางลาน
และคนที่เหลือสามสี่คนนั้นอะสองสามคนอะ

แล้วเขาก็พาเราไปหลบหลังก้อนหินก้อนใหญ่
แล้วเขาบอกให้ดูให้ดูชี้ไปที่ตรงนั้น
เราก็จะเห็นผู้ชายอะ

วันเราฝันติดต่อกันแต่ว่าวันที่ห้าค่ะพี่แจ๊ค

แบบเกิดอาการผีอำหลังจากสะดุ้งตื่น
เราขยับไม่ได้แบบแล้วเราหลับตามันขยับไม่ได้
มันเหมือนโดนโดนกดโดนทับโดนอะไรอยู่ตลอด

จนมันหลุดจนวันเช้าเราหลุดออกมา
ที่สองแขนของเราเป็นรอยบีบ

จริงมันมีเหตุการณ์ก่อนที่

คือหลังจากหลุดจากฝันหรือว่ามันสลึมสลืออะไรอย่างเงี้ย
เราได้ยินเสียงคนมาเรียกที่หน้าห้อง อ่า
เสียงผู้ชายบอกไหนไหนมันอยู่ไหน
กูนี่แหละจะสั่งสอนมันเองให้มันไป
เราพยายามตั้งสติและพยายามบอกตัวเองว่า
มันไม่มีอะไรแต่เรากลัวผีมาก

เพราะเรารู้ว่าท้ายที่สุดเราย้ายไม่ได้
เราก็อาบน้ำไปเรียนแต่งตัวไปเรียนปกติ
ด้วยความที่หอเนี้ยมันใกล้กับมหาลัย
แต่เรามีมอเตอร์ไซค์เราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียน
ว่าในมหาลัยมันจะมีวงเวียนใช่ไหมคะ

เรามาทางตรงเราย่อมเห็นรถที่

รถเขาก็บอกเขาบีบแต่หลายครั้ง มากแต่ ไม่ ได้ยิน

แล้วมีคนมาเขย่าตัวเรียกเรา เราไม่รู้เรื่องเลยว่าเราโดนรถชน
ไม่รู้อะไรเลยแล้วไม่รู้ด้วยว่าเจ็บไม่รู้ว่าโดนอะไรไม่รู้อะไรเลย
ก็หลังจากเหตุการณ์เนี้ยพ่อถึงยอมให้ย้ายแล้วเอาเรื่องทั้งหมดอะ
ไปให้ทรงดูไปให้พระ ดูพระด่าพ่อเลยว่า นี่กูนึกว่ามึงอะอ่า ค่ะ
เอาลูกมึงออกจากห้องนั้นมานานแล้วนะ พระบอกแล้วพ่อไม่เชื่อ
พ่อแล้วบอกกูบอกมึงแล้วทำไมมึงไม่เชื่อดีนะมันไม่เอาชีวิตลูกมึงไป
เพราะมันต้องการเอาชีวิตไปเขาพูดแบบนี้เลยแบบไปให้ดูทรงทรงดู
ร่างทรงก็พูดแบบเดียวกับที่พระดูเลยว่าแบบดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่ตาย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอเขาตายที่นี่หรือเขาตายเนี่ย
คือไม่ไปหาคำตอบแล้วคือจบ จบ เลยเราออกแล้วเราจบกลัวมากอืม อืม

เราก็ระบุกันไปเลยนะ เราก็ระบุกันไปเลยใช่ไหม เออโป๊ะสิ มีที่เดียวแน่ ๆมันจะไม่ดีตอนที่มีโนติส มา โปเลยเหรอ อ๋อเหรอคะที่เดียว เออ
แต่เอาเป็นว่าใดๆก็ต้องขอบคุณน้องรถโฟล์คด้วยนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยดีกว่า
ถ้าถามว่าไหนๆก็คือน้องรถโฟล์คโทรมาแล้วเกี่ยวกับ เรื่องห้องพักบ้านเช่าโรงแรม ห้องพักที่มีลักษณะของแบบว่าผีดุอะมันต้องมีอะไรบ้างคะ? ครับ
ผมให้สักห้าข้อแล้วกันไม่ให้ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่ามันคือ มันคือสถิตินะ
อะใช่เราเชื่อว่าเป็นหนึ่งสองสามที่เขาเคยเล่ามา ว่าคนเจอมาอะข้อหนึ่งเลยค่ะใช่ ใช่
ห้องริมสุดติดบันไดหนีไฟจะมีสถิติในการพบเจอผีมากที่สุด
ข้อสองครับห้องที่อยู่ตรงกับบันไดหรือว่าลิฟต์หรือทางเดินทางเดินปุ๊บห้องเลยเหมือนทางผีผ่านเขาว่ากันว่าอย่างนั้น
อันนี้ก็เป็นสถิติในการคนโทรมาเล่าเรื่องผี
ข้อสามครับห้องที่มีประตูตรงกันเช่นประตูหน้ากับประตูหลังสมมติเปิด ประตูหน้าปุ๊บปะทะกับประตูหลังเลยอันนี้ก็เชื่อว่า เป็นทางผีผ่าน อ๋ออ๋อ
ข้อสี่เหรอข้อสี่ผมให้ห้องที่เปิดประตูเข้าไปปุ๊บครั้งแรกมันมีลมปะทะออกมาแล้วมีกลิ่นอับออกมาอย่าพัก

ถ้าพนักงานบอกว่าเต็ม ให้ย้ายไปหาที่อื่นอย่ายื้อ อย่ายื้อว่าช่วยหน่อยนะหาห้องให้หน่อยนะเต็ม รอ

เพื่อเอาไว้เป็นเคล็ดนะ

ไม่รู้ครับแต่ว่าทั้งหมดเลยมันคือดวงจังหวะในการไปพบเจอเขา
ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าคนไทยเราผูกพันกับผีเพราะอะไร

เพราะฉะนั้น ผีก็จะอยู่ในความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ๋อ เนาะ

เอามาที่สุดของเรื่องวีรกรรมพี่แจ๊คเดอะโกสนะคะ
คือต้องบอกว่าพี่แจ๊คเดอโก๊เนี่ยเป็นทุกอย่างให้คนแล้ว
เป็นมาหมดแล้วทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กปั๊ม

ใช่ใช่ นานแล้วนานแล้วนานมากสมัย เพิ่งรู้นะเนี่ย

อายุประมาณสิบสี่สิบห้า
กำลังแบบกัดมันกำลังสดเลย

ด้วยสังคมสังคมที่เราทำงานอยู่
เราเราทำงานเป็นพนักงานเติมน้ำมัน
ไม่ได้บอกว่าการทำงานปั๊มน้ำมันไม่ดีนะ

มันอยู่ที่เราแหละ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เรา

ค่ะก็เลยคล้อยไปตามเขาอ๋อเรียบร้อยครับก็คือ

หรอแล้วมัน ดีดไหมที่เขาบอกว่าใช่ครับหลักสิบ

อ๋อเหรอ ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเกือบสองปี

จนกระทั่งวันหนึ่งผม ส่องกระจกตัวเอง

ตาแบบลึกโบ๋
ขอบตาดำแล้วก็แก้ม

เรารู้สึกว่าถ้าวันนี้
เราไม่หยุดอะ เราไม่ตาย

เลิกหักดิบ คือตอนนั้นหยุดเพราะว่าเห็นหน้าพ่อแม่เลย

กลัวตัวเองติดคุก ถ้าเรา ติดคุกนะเดี๋ยวเป็นภาระ อีก

โอ้นะคะแต่ว่าตอนนี้อันนี้เล่าเป็นอุทาหรณ์

มีที่สุดเหมือนกัน
ที่สุดเมาอย่างหมาข้างถนนเนี่ยค่ะ

วันเกิดกับพลทองพลับ

ผมจำได้เลยน้องทุกคนมาเฮฮาเฮ
เราก็สนิทกับแกนะมือขวาครับ

มาใหม่ครับชนครับชนครับ
วอดก้าขวดลิตรสิบขวด

คือคืนคืนเดียว ครับ
แล้วไงคะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองหลับไปตอนไหน

เป็นตึกของสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์สำนักพิมพ์หนึ่ง

เลย ไม่รู้ผมมาได้ยังไงก็ไม่รู้ส่วนน้องๆคนอื่นๆบางคนตื่นมาอีกทีในรัง

แล้วเป็นคนที่แบบว่าเคยเป็นคนอีโก้สูง

มันเป็นจุดที่เราสูงสุดนะตอนนั้นอยู่แล้วนะ
เราคือมือขวาของกระพลทองพลับ

คิดอยากจะแบบไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวมีคนอื่นทำ
แฟนรายการมาหาที่ที่ร้านไม่เคยออกไปหาแฟนรายการ

ที่มีข่าวว่าแยกกับพี่ป๋องทะเลาะกัน
เพราะอีโก้วันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่า

เรียกประชุมแล้วก็ด่าเราต่อหน้าทุกคน

งั้นถ้าถ้าผมอะไรวะ
สักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ขอพิจารณาตัวเองครับ

อีโก้นี่พี่แจ๊คตอนนั้นคือคิดว่าเรา
ตอนนั้นที่ออกมาด้วยอารมณ์เราไม่รู้ว่าหลังจากที่ออกมาแล้วจะไปทำมาหากินอะไรต่อ

ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นประมาณ สองปี สองปี
จนกระทั่งวันหนึ่งผมไปขายอยู่ที่ตลาดเรียบด่วน
กำลังให้ขายของอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา

เฟซบุ๊คเขามาหามาขอถ่ายรูปด้วย

ทำไมวันนั้นเราเราไม่เก็บความเป็นแจ็คสายสินไว้วะ
แล้วก็หลังจากนั้นขายของเสร็จปุ๊บมีอีกคนหนึ่งเดินเข้ามา

ก็ละลายพฤติกรรมไปเลยตอนนั้นใช่ครับ

เราไม่ได้สามารถที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะไรอย่างนี้

วันนี้เจอพี่ป๋องพี่ป๋องก็พูดอย่างนี้แหละครับว่า

ผมเคยขอเขากลับไปอยู่

ถ้าวันนั้นกูรับมึงมา
ก็ไม่มีวันนี้แต่วันนี้มึงเป็นแบบเนี้ย

ว่าจะแบบว่าผมผมขอโทษทุกคน

หลายคนที่ผมไม่ออกไปหา

ไม่ออกไปทักทายไม่ออกไปถ่ายรูปกับเขา

แย่แย่อยากเขกกระบานตัวเองมาก
เส้นทางชีวิตพี่แจ๊คนี่ก็คือโลดโผล่มากกว่าผี

รู้แล้วหนูไม่กลัวผีแล้วหนูกลัวพี่มากกว่า นะ

ค่ะพี่ป๋องคือครูที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ใช่ไหม?
เล่าให้ฟังหน่อยดิคะ อืม พ่อ ป่องเนาะหนูเรียกพ่อ ป่องพ่อป่องอืมค่ะ พี่ป๋องเป็นคนที่ให้ทุกอย่างที่ เราเป็นทุกวันนี้ได้เพราะ พี่ป๋องพ่อป๋ องพ่อป๋องเป็นคนที่ให้ทุกอย่าง ไม่
วิธีการพูดวิธีการจัดรายการ
วิธีการเว้นวักวิธีการออกมือออกมาเนี่ย

รายการจังหวะจากโคน เนี่ย ใช่ครับ

แต่หน้าผมหน้าตาดีกว่าพ่อหน่อยนึง

หนุ่มกรรชัยอะนะ คะ เดี๋ยวนะเขา มา ถีบประตูห้องน้ำ

ป๋องกำลังเข้าห้องน้ำแล้วคุยโทรศัพท์
ผมได้ยินอยู่ว่าเหมือนแกคุยหาพี่หนุ่มอะ

พี่หนุ่มมันบ้าแล้วบ้านอยู่แถวเรียบด่วน

กระพลทองพับอะ เออผีไม่ต้องกลัวนะคะ

เรื่องจริงหมดเลย ฮาจริง เรื่องจริงครับ

แต่ทราบว่าพ่อเคยพ่อป๋องเคยรถคว่ำด้วย

ตอนนั้นเราจัดรายการเลิกดึกดึก
แล้วพี่ป๋องแกทำงานมาติดต่อหลายวัน

ตอนนั้นเลิกตีสามออกจากสถานีมาประมาณสักตีสี่
แกขับบิทเทิลเก่าแกบิทเทิลสีดำ

ที่มันต้องเทโค้งไปเพื่อเข้าเรียบด่วนนะครับ

เหมือนแกขับอยู่ข้างหน้าผมระยะประมาณเนี้ย
แล้วแกพอถึงโค้งแกไม่เลี้ยวเว้ย

ผมแบบพี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋อง
คือถ้ามันหลุดจากไอ้เกาะตรงนั้นไป

อันนี้เล่าเป็นไอ้การ์ตูนแอนิเมะเลย

ทำยังไงดีคะพี่

เตรียมตัวโดนด่าได้เลย

น้องที่มาทำงานที่เดียวกันก็คือว่า

เดี๋ยวนะเห็นในที่นี้คือแยกแยะออกไหมว่าอันนี้ผีอันนี้คน
ใช่คืออย่างล่าสุดที่เห็นที่แบบว่าทำงานอะไรอย่างนี้
ก็คือเห็นมันมาจากน้องคนหนึ่งบอกว่า
ได้ไอ้เชอรี่แหละได้กลิ่นว่ามีกลิ่นแบบคนแก่

เป็นแบบผู้หญิงคนแก่เป็นผู้หญิงปกติ
แต่ว่าคนเห็นผีมันก็จะเป็นฟิลว่า
มันเห็นจนรู้สึกว่ามันเฉยอะพี่
เราคิดว่ามันก็เป็นพลังงานก้อนหนึ่ง

จะยื่นโปรไฟล์เผื่อเอากระเทยไปเล่าเรื่องผี

แจ็คเดอะโกสกับแจ็คกระเทยเดอะโกสด้วย

แต่ก็ไม่อยากจะมาโอกาสหน้าเล่าเรื่องผีให้พี่ฟังนะ

มาสัมภาษณ์พี่ในรายการสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ย

ใช่ก็เอาไปตัดต่อพี่สมัยนี้

ฝากผลงานของ พี่แจ๊ค คนบ้าอะไรฝากอะไรคน

อยากจะหาเรื่องผีฟังสนุกเสาร์อาทิตย์
ก็จะมีรายการสดสามทุ่มสี่ห้าเป็นต้นไปจนจบรายการจบตอนไหนก็ไม่รู้
เอาจริงอะหนูไม่ค่อยคือเอาจริงพอตอนดึกหนูแบบนอนไปเลยไงแต่วันหลังหนูจะ

คำว่าการฟังเรื่องผีแล้วหลับมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แต่มันกลายเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันกลายเป็นกระแสไปแล้ว

เคยฟังตัวเองแล้วหลับไหมครับ

ผมจะทำรายการมาเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรให้เขาฟังเสียงผมสวัสดีแล้วก็หลับ
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไงพี่เอออะ
แล้วก็มีงานอื่นก็มีสถานีผีดุ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่ม สี่ปีแล้ว